คุณผู้ชมครับพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนนี้คลั่งนะฮะ
พ่อค้าหลอนเห็นอนาคอนด้าเอ้ามันเป็นอนาคอนด้าได้ยังไง
ถ้วยชามที่อยู่ในร้านนะคว่างแตกเละเทะหมดเป็นอะไรเป็นอะไร
นี่เห็นนะ ใช่ฮะ เห็นฝูงแมลงเม่าบินมา ด้านหลังเนี่ยค่ะ
บินมามันเป็นยังไงบินมาเหมือนอนาคอนด้าโอ้โห
แกอธิบายไป เออ เออแกบอกแบบนี้จริงๆนะฮะ เดี๋ยว ฟังแล้วงง
ทันทีที่ตำรวจสพเมืองบุรีรำนะครับมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับ
ก็เห็นโอ้โห เศษเต็มไปหมดเก้าอี้แตกถ้วยชามแตกเละหมดฮะ
นะครับนี่คือหมู่บ้านชุมทองตะบนชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรำครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือที่เดินแว๊บเมื่อกี้
นายนัทอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
วาดเก็บแล้วข้าวของที่ตัวเองเพิ่งทำลายไปเมื่อกี้

พี่นัทบอกว่าเออผมทำเองผมปลาเข้าของเองอะ

มันบินมาเป็นสายคล้ายงูยักษ์อนาคอนด้า

เหมือนจะบินเข้ามาหาผม
ตกใจก็คว้าถ้วยชามจะปลามัน
ก็เอาเก้าอี้พลาสติกปลามันนะครับ
รับว่าผมเป็นแบบนี้มาสองเดือนแล้ว

ไปหาหมอหมอก็ให้ยามากินนะฮะแม่

นะครับ เออภาพหลอนมันก็เลยมา กินยาเหรอ

มันมาแบบป้อนกันอย่างนี้นะ
เหมือนงูเนี่ยเห็นไหม ไอ้ไอ้อานา อืม
คุณผู้ชมปุ้ยดอมเชื่อผมยังผมไม่ได้เล่ามั่ว

ตำรวจก็เตือนพี่นัทครั้งนี้ไม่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

แล้วก็อย่าวางใจเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์การไฟฟ้าด้วย

เวลาทำงานใกล้เครื่องจักรอะไรแบบนี้เนี่ย
พวกเสื้อผ้าของเราถ้ามันยาวมันรุ่มล่ามอะไรแบบนี้

ถ้ายังไง พระคุณเจ้าต่างที่ฟังอยู่จำได้ไหม
นั่งทำอยู่แล้วจีวอนไปเข้าเตาบ้าง

และอันนี้อีกจีวอนก็พันกับเลื่อย
ยังไงก็พระคุณเจ้าก็ระมัดระวังด้วยนะครับ